คือไม่ใช่อะไรเขาเนี่ยจะชวนแฟนคลับนะเป็น
ที่บ้านกันชวนไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กัน
บรรยากาศจะเป็นยังไงคะพี่แจ๊คค่ะ

ใช่แล้วค่ะน้องเชอรี่แล้วก็น้องขวัญนะคะ
ตอนนี้แจ๊กกะลีนนะคะอยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
และตอนนี้นะคะก็อยู่ด้านหลังเป็นบรรยากาศนะคะ

แบบบ้านแบบพื้นเมืองเลยนะคะที่สุพรรณบุรีของน้องกันนพัฒน์ค่ะ
นี่ตามมาเลยค่ะน้องกันอยู่ที่ไหนกับครอบครัวนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังทำบุญพระนะคะในช่วงกลางวันค่ะ
ซึ่งก็บรรยากาศกำลังนับเงินด้วยค่ะทอดผ้าป่านะคะ
และเจ้าภาพค่ะ นะคะก็เป็นการนับเงินอยู่นะคะ
ซึ่งก็เป็นการรวมตัวของแฟนคลับแล้วก็พี่กันนะคะ
แต่ว่า เจ้าภาพใหญ่ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกันนั่นเอง สวัสดีครับ

สดทักทายแฟนบันเทิงไทยรัฐ

ทุกปีแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจครับคือทุกปีวันปีใหม่แบบนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญบ้านเกิดของเรา
เราก็ได้มา พบปะแฟนพี่น้องในหมู่บ้านแล้วก็เอาแฟนคลับมาทำบุญด้วยกัน
วันนี้ก็รู้สึกแบบได้บุญใหญ่ครับเป็นบุญใหญ่ร่วมกันครับ เห็นบอกว่าในช่วงบ่ายเดี๋ยวจะมีพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ด้วยผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ค่ะแล้วมีอะไรบ้างคะ ใช่
ช่วงบ่ายก็จะมีการแบบรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ จะเริ่มจากสรงน้ำพระก่อน หลังจากนั้นก็จะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุต่อนะฮะแล้วก็มีการเล่นน้ำตาม

ช่วงนี้ก็พอเยอะครับเยอะเหมือนกันครับผม

พอจะบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐได้ไหมคะ?

จริงแล้วไปเป็นเพลงประกอบละครครับ

ก็เป็นเพลงที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เทียงครับ
พี่เพียงที่แต่งเพลง ดัง

นะครับ เราจะทำตามสัญญา

ที่ได้แต่งเอาไว้ในละครเพลงสันนิวาส

แล้วก็เป็นเพลงละครที่เราแบบเออชอบมากเลยครับ
เป็นเพลงที่เพราะมากอยากให้ทุกคนได้รอฟังกัน ค่ะส่วนเรื่องสงกรานต์อยากถามกันนะคะว่าถ้าสาดน้ำใครได้อยากอาจจะเป็นคำถาม
อยากสาดน้ำใครคะคุณพ่อคุณแม่ไหม คุณพ่อคุณแม่เหรอครับคุณพ่อคุณ
เพราะว่าทุกปีก็จะสาดแบบเพื่อนดาราใช่ไหมฮะวันนี้ก็ขอสาดคุณพ่อคุณแม่แล้วกันเพราะว่า

ก็ได้ปลูกบ้านใหม่ด้วยที่ที่บ้านเราแล้วก็ตอนนี้ก็
คืบหน้าไปเยอะมากนะครับก็เลยอยากจะ มา
และนี่ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่วัดโพธารามศรีประจันทร์เลยค่ะ
แต่ก็รอติดตามดูรายละเอียดได้นะคะในช่วงเย็นกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณกันนพัฒน์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ

ขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะญาติพี่น้องชาวสุพรรณนะคะ
ที่อยู่บ้านคุณกันด้วยละกันบรรยากาศเป็นไงคุณโอ้โหสนุกสนานแค่นี้นะ
เห็นบอกว่ายอดเงินซองกระถิ่นเขาเนี่ยทะลุหลักแสนนะแสนกว่าบาทเขาแล้วนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะให้พี่น้องทุกคนร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขทุกวันเลย